ถามว่างูฟังรู้เรื่องไหมรู้เรื่อง รู้เรื่อง จริงเหรอ

เข้าข้างทางไปน้อง ไปไปไปไป เข้าข้างทางไป ไป รถเหยียบเอา หน้าตาไม่ดีแล้วยังเซ่อซ่าอีกเข้าข้างทางไป

เห็นพี่หน้าตาดีพี่ก็กินงูนะเว้ย

ช้าม้วนหน้าเลยนี่ช้าช้าให้ไว

เป็นไง
ทานโทษนะคะที่ตำรวจหรือแฮร์รี่พอตเตอร์

โดนใส่เข้าข้างทางเออมันก็เลยเข้าข้างทาง

มีให้สลับเออสลับกล้องหน่อยสิ
ตำรวจเขาบอกแหม่ใส่มุกขนาดนี้พูดจาขนาดนี้

มันก็เนี่ยออกข้างทางไปลงป่าไป

มันก็เชื่อฟังตำรวจดีเหลือเกิน
ตำรวจในคลิปเป็นตำรวจทางหลวงนะครับ
จุดที่เกิดเหตุมันคือถนนแถวอ่างเก็บน้ำ
สำหรับเหตุผลที่ตำรวจทางหลวงต้องมาไล่งู
เนี่ยเพราะว่าเดี๋ยวมันโดนรถทับไง

แล้วก็ไล่ลงไปโดยที่ไม่ต้องใช้เครื่องมือใด
แค่คำสั่งของตำรวจงูก็ไปแล้ว

เดี๋ยวให้นักข่าวตามต่อว่าตำรวจนายนี้เขามีคาถาอะไร

อยากรู้มีคาถาหรือเปล่าคุยกับงูได้
หรือเป็นแฮรี่พอตเตอร์มีแบบมีความสามารถพิเศษ
สรุปว่างูตอบตำรวจไหม?
ไม่ได้ตอบแต่ก็ลงข้างทางไปเรียบร้อย

ถูกต้องผมทำตามแล้วนะครับเขาคงตอบอย่างนั้น ค่ะ
ถ้างูพูดได้ก็ไม่อยู่เหมือนกันนะ
ถ้าพูดได้คงจะตัวขาวหมดแล้วมีคนเอาแป้งไปรูปนะฮะ